ช่วงนี้ติดตามอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะคะสำหรับกรณีที่มีสาวสวยหน้าตาดีถูกกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตคารถเก๋งป้ายแดง
แล้วก็ไปตรวจพบว่ามีแชทคุยกับเสียลบ

เรื่องนี้ล่าสุดเสียรถติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองนครปฐมเรียบร้อยแล้วนะคะ
และรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยบินไปสอบปากคำด้วยตัวเองเลย
เรื่องต้นมีรายงานบอกว่าเสียลบปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวนด้วย
ให้คุณผู้ชมติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณณัฐพลเรียบสันเทียเลยค่ะ
ครับคุณอรัชพรคุณทัศนัยครับที่บรรยากาศของสภ.เมืองนครปฐม
ต้องบอกว่าขณะนี้นะครับด้านหลังของผมเนี่ยคือภาพการแถลงข่าว
ของทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับที่ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดว่า
ในส่วนของตัวเสียลบนั้นยังคงยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็วันนี้จะยังคงไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และจะไปให้การทีเดียวในชั้นศาลเท่านั้นครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไล่ย้อน
ไปดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วง สิบเอ็ด โมงแล้วกันนะครับ
ก็คือว่าที่นี่นะครับมีทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน

เดินทางมาทำการสอบปากคำตัวเสียลบเนี่ยด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็บรรยากาศอื่นๆที่สภ.เมืองนครปฐม
ก็มีทางคนสนิทของนายลบ
เดินทางมาติดตามความเคลื่อนไหวที่นี่ด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวเนี่ยเบื้องต้นทีแรกนะครับ
แต่ท้ายที่สุดก็อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ว่าตัวเสียลบเนี่ยยังคงปฏิเสธแล้วก็จะไม่ขอทำแผน
ทีนี้เนี่ยทิศทางหลังจากนี้นะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็ยังคงต้องทำการสอบสวน
เพราะว่าตามอำนาจของตำรวจเนี่ยจะต้องใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมง
ที่มีสิทธิ์ในการควบคุมชั่วคราว ทำการสอบสวนต่อเนื่อง
จนกว่าจะนำตัวไปฝากขังต่อศาล
แล้วก็คือว่าถ้าเขายังยืนยันว่าจะไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หรือว่ายืนยันที่จะไม่รับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยทางตำรวจก็จะฝากขังทันทีนะครับ
ในขณะเดียวกันทีนี้ก็มีข้อมูลมาจากชุดสืบสวน
ว่าเสียลบเขา ยืนยันกับทางพนักงานสอบสวน
ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆ่าน้องเนิร์ส
ส่วนการสอบปากคำเนี่ยจะไม่ให้การใดๆทั้งสิ้น
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางทนายความส่วนตัวของเสี่ยลบ
เขาได้ให้ข้อมูลแบบนี้ครับว่าเสียลบได้โทรศัพท์มาปรึกษา
นะครับแล้วก็ได้มาบอกว่าให้ไปเป็นทนายความให้หน่อยนะครับ
โดยเสียลบนั้นก็ได้มีการบอกเบื้องต้นว่าเขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
ทางทนายความเนี่ยก็จึงให้คำปรึกษาไปนะครับว่าถ้าไม่ได้ก่อเหตุ
ก็ให้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน
และปฏิเสธในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนวันนี้นะครับเสียลบไม่ได้บอกให้ทางทนายความ
เตรียมนำหลักทรัพย์อะไรมายื่นการคัดค้านกับประกันตัวแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็ประเด็นของการคาดการณ์การที่มีการพูดกันก่อนหน้านี้
ที่บอกว่าเสียลบเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับ
ทางทนายความยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เราไปฟังเสียงของทนายความดูครับ

เป็นข้อกฎหมายที่ทนายแนะนำว่าถ้าเราจะรับสารภาพก็รับได้ถ้าเกิดเราไม่รับสารภาพก็ปฏิเสธไป แล้วก็สิทธิในการทำแผนก็ ถ้า
ไปเสร็จก็ไม่สามารถที่จะพาเราไปนำไปทำแผนได้ ก็คืออย่างที่นำเรียนนะครับตอนแรกเนี่ยก็มีกระแสยืนยันมาว่าจะมีการทำแผน
เพราะว่ามีทั้งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาทางชุดสืบสวน
ก็ได้มีการแบ่งกำลังไปเตรียมสถานที่

แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือว่า
ในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้ให้การรับสารภาพนะครับ
การทำแผนก็ยังคงต้องยกเลิกและไม่มีการทำในวันนี้นะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดจนถึงขณะนี้

ณัฐพงษ์ เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ